นี้มาดูเทคนิคของคนสวยกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับดาวิกาที่หุ่นดีหุ่น perfect ขนาดนี้นางก็กินขนมนมเนยเหมือน เราๆนี่แหละแต่ทำไมทำไมใหม่ถึงหุ่นดีวันดีคืนนะคะเธอบอกว่าช่วงหนึ่งเนี่ยเวลาที่มันอยู่บ้านเนี่ยประกอบกับว่าตัวเองป่วยอยู่ใช่ไหมวันก่อนที่บ้านหมุนน้องก็บอกว่าน้องทานอาหารเพื่อบำ เออ

ดื่มน้ำ หนึ่งถึงสอง ขวดใหญ่

ใหม่ก็ list มาให้ทุกคนนะ

ในเวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันด้วยกัน
ใหม่ทดลองทำแล้วตอนนี้ใหม่ก็น้ำหนักลงมา
อยู่ในเกณฑ์ที่ใหม่โอเคแล้ว
พิจารณาสุขภาพส่วนตัวของคุณผู้ชมด้วยนะคะ